ดูการทำพืชผักสวนครัวกันบ้างค่ะ
โรงเรียนประถมแห่งหนึ่งในจังหวัดสตูนนะคะ
ได้เชิญชวนนักเรียนมามามามาปลูกพืชผักสวนครัวกัน
ภายในโรงเรียนมีพื้นที่ว่างอยู่นะคะ
เขาบอกว่ามีพืชผักสวนครัวอยู่ชนิดหนึ่ง
ลูกเดียวทำอาหารกลางวันเลี้ยงคนได้ทั้งโรงเรียนเลย

โรงเรียนแห่งนี้คือโรงเรียนบ้านท่าน้ำเข็มใต้นะคะ
อยู่ที่หมู่ที่สิบตำบลท่าแพรอำเภอท่าแพรจังหวัดสตูนค่ะ
มีการปรับพื้นที่ว่างของโรงเรียนนะคะ
ขนาดหนึ่งไร่เป็นแปลงเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
ซึ่งก็แบ่งเป็นสามลักษณะด้วยกันนะคะ
เป็นแปลงผักสวนครัวแปลงเรียนรู้วิธีเตรียมดินปลูกรักษา
และแปลงพ่อแม่ปลูกลูกรักษา
เป็นการสร้างความสัมพันธ์อันเดียวระหว่างครูกับโรงเรียนนะคะ
รวมทั้ง ครูและนักเรียนผู้ปกครองและก็เด็ก
โดยใช้แปลงผักเป็นสื่อสร้างความสัมพันธ์ให้อบอุ่นค่ะ
นายอาหลีลิมานันนะคะเป็นผอของโรงเรียน
บอกว่าผักที่ปลูกในแปลงจะส่วนมากแล้วก็จะมีหลายชนิดนะคะ
เป็นผักบุ้งผักกวางตุ้งตะไคร้พริกมะละกอชะอม
แต่ว่าจุดเด่นจุดสำคัญของแปลงแห่งนี้คือ
น้ำเต้าขาควายนี่

ลูกเท่าครึ่งตัวหนูเลยอันนี้ลูกตัวเท่าผมเลยครับ
อันนี้ยาวเท่าเด็กเลยนะคะ

แต่ว่าลูกโตแล้วก็ยาวกว่าเหมือนภาพที่เห็นค่ะ
โดยน้ำเต้าขาควายนี้ได้พันมาจากการที่ครูไปศึกษาดูงานที่ภาคเหนือ
สนใจก็เลยซื้อเมล็ดพันธุ์มาปลูก
ปรากฏว่าเมื่อเด็กได้ดูแลรักษาจนออกเป็นลูก
เขาก็สนุกสนาน ตื่นเต้นดีใจ ครับ
เพราะว่าน้ำเต้าขาควายแต่ละลูกยาวเกือบเท่าตัวเด็กเหมือนภาพที่เห็นนะคะ
ก็น้ำหนักลูกละ เจ็ดถึงสิบห้า กิโลกรัม
ที่สำคัญช่วยในเรื่องของอาหารกลางวันของเด็กในโรงเรียนได้ด้วยค่ะ
เพราะว่าลูกเดียวสามารถทำอาหารให้เด็กกินได้ทั้งโรงเรียน
ซึ่งโรงเรียนนี้มีอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ คนค่ะ